เจนนี่เทียนโพสุวรรณกับท็อปไฮโซท็อปคนนี้นะคะ
หลายคนว่าเอ้ยเป็นอะไรกันหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะทำให้เราสงสัยมากเลย

แต่ว่ามันสะดุดตรงที่แฮชแท็ก
คนนี้แม่เลิฟมาก

เป็นฉันฉันก็เออคิดนิดนึงนะคะ
ก็ดูเหมือนจะแฝงนัยยะอะไรบางอย่างนะคะ

ก็ได้เคลียร์ประเด็นหัวใจแบบตรงประเด็นเลย
จะลุ้นขึ้นหรือไม่ไปฟังกันค่ะ
ผมกับเจนี่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลย

ไปทานข้าวกับครอบครัวที่ร้านเดียวกันนั่นเอง

ก็นั่งคุยกันตามภาษาเราก็นั่งดูเขาคุยกัน
ผมก็เออคู่นี้มันน่ารักดีอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วก็ดูแบบเป็นแล้วเขาก็เลยแบบถ่ายรูปกัน

อะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีทางนะ

เป็นไปได้แน่นอนเพราะว่าแบบแต่เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับ

Healthy ดีอะสุขสุขสุข
เขาโสดเหรอครับ

ไม่รู้เหรอ
ก็ไม่ครับแต่ก็เป็นเพื่อนกันหมดนะครับ